เป็นบุคคลในคลิปนะครับ ก็ผมอยากจะออกมาขอโทษ ผู้ร่วมใช้ถนนที่เดือดร้อนจากการที่ผมได้ สิ่งที่กระทำไปครับผม
ก็อยากจะขอโทษและสัญญาว่าผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกเพราะว่า จะจะไม่ให้ผู้อื่นเดือดร้อนกับสิ่งที่ผมทำอีกครับผม ก็ก็ ก่อนหน้านี้เคยทำอย่างนี้ไหมครับผม
แล้วมันมันคึกคะนองขึ้นมาครับ

ได้ดำเนินคดีในข้อหาขับรถ นะโดยประมาท ก่อให้เกิดความเดือดร้อน นะ แก่ผู้อื่นนะครับ